การหายไปของลูกเก้งเผือกพระราชทาน กลายเป็นต้นเหตุคดีสะเทือนขวัญยิงกันกลางสวนสัตว์ในเดือนตุลาคมปี สองพันห้า
และนำไปสู่เบาะแสขบวนการลักลอบค้าสัตว์ผิดกฎหมาย
เก้งเผือกหายยิงตายสองศพ
ย้อนกลับไปก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดจะเกิดขึ้น
วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีได้มีรายงานภายใน
จากเจ้าหน้าที่สวนสัตว์สงขลาว่าลูกเก้งเผือกพระราชทาน
ชื่อคุณภูมิ อายุ สอง เดือน
หายไปจากส่วนจัดแสดงเก้งเผือกในสวนสัตว์อย่างไร้ร่องรอย
เจ้าหน้าที่ระดมค้นหาทั่วสวนสัตว์และบริเวณโดยรอบแต่ไม่พบ
ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม องค์การสวนสัตว์ได้แต่งตั้งนายอภิเดชสิงหเสนี
รองผอ.องค์การสวนสัตว์ไปเป็นประธานตรวจสอบข้อเท็จจริง
ว่าคุณภูมิหายไปไหน หายไปได้อย่างไร
หรือมีใครบางคนลักลอบพาตัวคุณภูมิไปเพื่อผลประโยชน์บางอย่าง
แต่ก็ยังไม่ได้เบาะแสอะไรเพิ่มเติม
จนกระทั่งเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีการพบกระดูกเก้ง
ถูกใบไม้ทับถมในส่วนจัดแสดงเก้งเผือก
แต่ผลหลังจากส่งชันสูตรซากกระดูก
พบว่าเป็นเพียงกระดูกเก้งธรรมดา
หรือมีใครบางคนกำลังต้องการสร้างพยานหลักฐานเท็จขึ้นมา
เรื่องราวการหายไปของคุณภูมิยังไม่ทันได้รับการคลี่คลาย
วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เกิดเหตุซ้ำรอยเดิมอีกครั้ง
เก้งเผือกตัวที่สองชื่อคุณภาคหายไปจากส่วนจัดแสดง
แต่ครั้งนี้มีการชี้แจงจากนายเฉลิมวุฒิเกษตรสมบูรณ์
ผู้อำนวยการสวนสัตว์สงขลาว่าตัวคุณค่าไม่ได้หายไปไหน
แต่ถูกงูเหลือมกินเพราะพบซากกระดูกคุณภาคในท้องงู
โดยมีรูปหลักฐานยืนยันได้และสัตวแพทย์พิสูจน์แล้ว
เหตุการณ์ลูกเก้งเผือกหายและถูกไอเหลือมกินในครั้งนี้
ถือเป็นเรื่องใหญ่ของการจัดการสวนสัตว์ทำให้ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม
นายสุริยาแสงพงศ์ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย
สั่งเด้งฟ้าผ่าเจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์สงขลา
ได้แก่ นายเฉลิมวุฒิเกษตรสมบูรณ์ ผู้อำนวยการสวนสัตว์สงขลา
ไปเป็นผู้อำนวยการสวนสัตว์ดุสิต
นายภูวดลสุวรรณะหัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์วิจัยสุขภาพสัตว์
ไปเป็นผู้เชี่ยวชาญสวนสัตว์สำนักอนุรักษ์และวิจัย
นายอุทัย พูญญรัตน์หัวหน้างานโภชนาการสัตว์
ไปเป็นหัวหน้างานบำรุงสัตว์เลื้อยคลาน ฝ่ายบำรุงสัตว์สวนสัตว์ดุสิต
และนายพิเชษฐ์ทัพนวัฒน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการสวนสัตว์สงขลา
ไปเป็นรักษาการผู้ช่วยผู้อำนวยการสวนสัตว์ดุสิต
โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป
และแล้วเรื่องราวเก้งหายก็นำไปสู่เหตุการณ์สะเทือนขวัญ
ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นได้
วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายสุริยาแสงพงศ์
ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์ได้บินด่วนลงพื้นที่สวนสัตว์สงขลา
เรียกตัวนายเฉลิมวุฒิเกษตรสมบูรณ์
และนายภูวดลสุวรรณะเข้ามาพูดคุยในห้องทำงานผู้อำนวยการสวนสัตว์สงขลา
บริเวณชั้นสองของสำนักงาน เพื่อสอบถามถึงเรื่องราวการหายไปของลูกเก้งเผือก
บรรยากาศการพูดคุยเป็นไปอย่างตึงเครียด
ระหว่างนั้นนายภูวดลได้บอกให้นายเฉลิมวุฒิออกไปรอนอกห้องก่อน
จะขอคุยส่วนตัวกับนายสุริยา
นายเฉลิมวุฒิได้เดินออกมานอกห้องปล่อยให้ทั้งสองพูดคุยกันเพียงลำพัง
ผ่านไปไม่กี่นาทีเจ้าหน้าที่ที่อยู่ชั้นล่างต้องสะดุ้งตกใจ
เมื่อมีเสียงปืนดังติดต่อกันถึง สิบเก้า นัด
เจ้าหน้าที่หลายคนรีบวิ่งขึ้นไปดูเหตุการณ์
ทันทีที่เปิดประตูห้องเข้าไปพบว่านายสุริยานอนเสียชีวิตอยู่กลางห้อง
ขณะเดียวกันนายภูวดลที่ถือปืนในมือก็วิ่งสวนออกจากห้องไปและขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนี
หลังก่อเหตุนายภูวดลได้กลับไปยังบ้านพักเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ที่อยู่ห่างออกไปประมาณสองร้อยเมตร
และขึ้นไปเก็บตัวอยู่ในห้องนอนของลูกชายบนชั้นสอง
ชุดสืบสวนรีบนำกำลังเข้าปิดล้อมพร้อมประสานญาติช่วยเจรจาเกลี้ยกล่อมให้วางอาวุธเข้ามอบตัว
ระหว่างที่จนมุมนายภูวดลใช้โทรศัพท์มือถือเปิดเพลงทำนองเศร้าที่ตัวเองชอบฟัง
พร้อมเขียนจดหมายสั่งเสียกับครอบครัว บอกที่เก็บสิ่งของมีค่าต่างๆ และวางเงินไว้ สามพัน บาท
และยิงตัวตายในที่สุด
จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นทำให้องค์การสวนสัตว์ได้สั่งให้ตรวจสอบฐานข้อมูลสัตว์ในความดูแลทั้งหมดของสวนสัตว์สงขลาโดยละเอียด
และพบว่ามีการจัดทำบัญชีทะเบียนสัตว์ของสวนสัตว์แต่ละฝ่ายไม่สอดคล้องกัน
การจัดทำข้อมูลประจำตัวสัตว์ไม่เป็นปัจจุบัน
ทำให้ไม่สามารถตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์ของสัตว์ในสวนสัตว์สงขลาได้
นอกจากนี้ยังเคยมีรายงานว่านกแก้วในสวนสัตว์สงขลากว่าสิบตัวหายไป
รวมถึงเคยมีคดีนอแรดสูญหาย จนเกิดการตั้งข้อสงสัยว่า
อาจจะมีกลุ่มคนบางกลุ่มพยายามจะใช้สวนสัตว์ของรัฐแห่งนี้เป็นช่องทางลักลอบค้าขายสัตว์ป่าอย่างผิดกฎหมาย
แม้ปัจจุบันการหายตัวไปของคุณภูมิยังคงเป็นปริศนาที่ยังหาคำตอบไม่ได้
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ก็เป็นวาระสำคัญที่ทำให้องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยต้องทำการตรวจสอบสวนสัตว์ทุกแห่งครั้งใหญ่
สวนสัตว์ทุกแห่งจะต้องมีการปรับปรุงรายละเอียดบัญชีสัตว์ ทะเบียนสัตว์มีชีวิต การจัดทำข้อมูลประจำตัวสัตว์ให้เป็นปัจจุบัน
ปรับปรุงการจัดการพื้นที่เลี้ยงในส่วนจัดแสดง รวมถึงดูแลโภชนาการ การดูแลรักษาสัตว์ การจัดการสวัสดิภาพสัตว์ การรักษาความปลอดภัย
เพื่อให้การดำเนินสวนสัตว์ทุกแห่งมีความโปร่งใส เปิดเผย และพิสูจน์ได้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นการป้องกันไม่ให้เกิดการลักลอบค้าสัตว์ป่าหรือซากสัตว์ป่าขึ้นได้อีกในสวนสัตว์ทุกแห่งของประเทศไทย